ตำรวจระยองก็ใช้เวลาเพียงสองวันตอนนี้ออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้แล้ว
แล้วก็ไปติดตามรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ของผู้เสียชีวิตได้แล้วนะคะ

หลังเกิดเหตุคนร้ายใช้มีดฆ่าปาดคอนายอโรชาสุภานิชหรือครูเอ็ม
อายุ สามสิบสาม ปีและแทงกลางศีรษะนางสาวปริยาพรเพียงามหรือครูแนน
อายุ สามสิบสาม ปี เสียชีวิตภายในบ้านพักเมืองระยอง
อำพรางคดีว่าเป็นการฆ่ากันเองของสองสามีภรรยา

และยังตั้งปมของการฆ่าเพื่อล้างหนี้
ที่ฝ่ายชายเป็นหนี้พนันบอลนับล้าน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภ.เมืองระยอง
นำพยานหลักฐานจากการสืบสวนสอบสวนทั้งหมด

นายสุภกฤษสุจาศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี

ในข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนเพื่อชิงทรัพย์
โดยตำรวจมีหลักฐานเชื่อมโยงว่า
ระหว่างที่ผู้ตายโพสต์ขายรถบิ๊กไบท์
ในกลุ่มเฟซบุ๊กนายสุภกิจเกิดความสนใจ

แต่เมื่อตกลงกันไม่ได้จึงใช้มีดปาดคอครูเอ็ม
และเมื่อครูแนนเข้ามาเห็นจึงถูกฆ่าปิดปากไปด้วย
จากนั้นได้ขี่รถบิ๊กไบค์ออกไป

การตำรวจภูทรภาคสองเข้าไปตรวจยึดบิ๊กไบค์ดูคาติ
ที่นายสุภกิจนำไปฝากขายที่ร้านแห่งหนึ่ง
ในตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ขณะที่ลูกชายของเจ้าของร้านเปิดเผยว่า
ผู้ตายได้ติดต่อทางเฟซบุ๊คเมื่อสองวันก่อน
และแอดไลน์มาเจรจาขายให้ในราคา สามแสน บาทเศษ
โดยส่งรถมาทางขนส่งซึ่งไม่รู้มาก่อนว่า
เป็นรถของกลางคดีฆาตกรรม
เขาเป็นคน add ไลน์มาเพราะว่าผมเปิดร้านขายบิ๊กไบค์

เขารู้เขาเปิดเขารู้ในในไลน์ในเฟสรู้นี่
ใช่ครับเขาก็จะแอดไลน์มาแล้วก็ส่งรถส่งเอกสารมา
ผมก็จะตรวจสอบรถจากรูปภาพวิดีโอ
ดูเอกสารว่าถูกต้องชัดเจนไหม
เพราะว่าการซื้อขายของผมทุกอย่างมันต้องเป็นทางสุจริต

เขาจะส่งรถมาทางขนส่งครับมาให้ที่ร้าน
แล้วทางร้านก็จะเช็ครถอีกทีถึงจะมีการโอนเงินให้กับลูกค้า
ขณะที่เพื่อนสมัยเรียนมปลายของผู้ต้องหาบอกว่า
นายสุภกิจหรือเติ้ลเป็นคนที่รักเพื่อนฝูงแต่อารมณ์ร้อน
เวลาโมโหจะเหมือนคนไม่มีสติ
และเป็นคนชอบเล่นพนันฟุตบอลและติดหนี้โต๊ะบอลกว่า ห้าหมื่น บาท
ต้องออกจากโรงเรียนหนีไปอยู่ภาคเหนือ
สมัยเรียนนี่คือเขาจะผอมไงจะหุ่นแบบไม่อ้วนขนาดนี้ครับ

ก็พยายามถามเพื่อนหลายคนว่าใช่หรือเปล่า
เพราะว่าผมทราบว่าตอนที่เรียนด้วยกันนี่คือเขาเรียนไม่จบไง
คือเขาก็ไปกลับบ้านอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าเขาบ้านเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วพอมาทราบอีกทีหลายปีแล้วเนี่ยครับ
มารู้ว่าอ้าวเติ้ลอยู่ที่ระยองเหรออะไรอย่างนี้ครับ
ทำไมถึงมาก่อเหตุอะไรที่นี่ผมก็งงไงครับ
เรื่องการชิงบิ๊กไบท์นี่ผมว่าน่าจะไม่ใช่
อาจจะไม่ใช่เหตุหลักในการที่แบบเขาจะชิงแล้ว
เพราะว่าผมว่าน่าจะมีมากกว่านี้แต่ผมไม่รู้ไง
มากกว่านี้ในความคิดของลุงเป็นยังไงครับ

เพราะว่าส่วนตัวแล้วเติ้ลนี่จะเป็นคนที่ชอบเล่นพนันอะไรอยู่แล้วไงครับ

ก็นิสัยดีนะสำหรับตัวผมที่ผมรู้จักมา
แต่ว่าไม่รู้ว่าหลังจากที่ว่าเขาห่างหายจากการเรียนไปแล้ว
เขาไปอยู่ที่ไหนอย่างนี้ผมไม่รู้ว่านิสัยเขาจะเปลี่ยนอะไรยังไง
ล่าสุดทีมข่าวพบข้อความจากแชทเฟซบุ๊ก
ว่าเป็นการสนทนาระหว่างนายสุภกิจกับเพื่อน
ยอมรับว่าพลาดไปฆ่าคนจึงจำเป็นต้องหนีเพราะถูกหมายจับ
ด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระยอง
ระดมกำลังตำรวจสกัดจับทุกเส้นทางหลบหนี
โดยเชื่อว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนับจากนี้
จะสามารถจับคนร้ายมาดำเนินคดีได้ในที่สุด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน